ข่าวนี้ครับคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะฮะ
หาใหญ่เลยหากุญแจไม่เจอแล้วคิดว่าสงสัยฉันลืมไว้ใต้เบาะแน่เลย
แล้วปิดปั้งลงไปแล้วเชิญชมครับ ค่ะ
เป็นไรครับลุง เรือลืมแจไว้ใต้เบาะ อ้าว
แล้วโทรหาโทรหาแม่ ไม่ไม่ งัดได้นะ
ผมผมก็เคยงัดอยู่ มันแต่ว่ามันต้องใช้แรงหน่อยอะ งัดยังไง

สายรัด เฮ้ย เอ้ยบอกข้างมันไม่เกี่ยวโคตรบอกข้าง
อยู่ไหนครับ โอ้ยหน้า ครับ จริง เออ ไอ้หน้า ไอ้หน้าลืมเอ้ย เออ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
กำลังมีพลเมืองดีมาช่วยกันเปิดใต้เบาะให้
เพราะลุงแกคิดว่าต้องลืมกุญแจเอาไว้ใต้เบาะแน่
อีกส่วนหนึ่งก็คือให้คนไปเอากุญแจสำรองที่บ้านแล้ว
ระหว่างสารวนสารวนกันอยู่นะเนี่ยพยายามดึงออกมา
ทำไมกุญแจก็ไม่เจอกุญแจก็ไม่มีนะ
ปรากฏว่าโอ๊ยมันอยู่ที่เอว นะครับ อืม
เหน็บอยู่ที่ไอ้สายคล้องเข็มขัดอะนะฮะ
คนดูหนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งแล้ว

หน้าหน้าลืมเอ้ย